คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่นครพนมหน่อยนะคะ
คุณตาที่เขามีอาชีพเผาถ่านขาย
คือปรากฏว่าคุณตาเขาร่วงลงไปในปล่องของเตาเผาถ่าน
แล้วท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
ภรรยาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสามีชอบดื่มเหล้า
แล้วก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุตกลงไปแบบนี้ค่ะ

แล้วก็โอ้โหข้างหลังของร่างคุณตาไหม้เกรียมไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
บริเวณเตาเผาถ่านอยู่ด้านหลังกระท่อม
ในพื้นที่บ้านโคกสว่างที่หมู่สี่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ในที่เกิดเหตุเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็พบศพของนายประสงค์โยยติอายุหกสิบแปดปี
อยู่ในปล่องไฟเตาเผาถ่านนะคะ
ปล่องนั้นมันลึกประมาณสักเมตรครึ่ง
แล้วสภาพคุณผู้ชมตอนที่นำศพขึ้นมา
คือเป็นรอยไหม้เกรียมที่แผ่นหลัง
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จากการสอบถามนางตุลซึ่งเป็นภรรยาของนายประสงค์
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าสามีเนี่ยมีอาชีพเผาถ่านขาย
แล้วก่อนเกิดเหตุก็คิดว่าสามีก็น่าจะมาตรวจสอบ
เตาเผาถ่านแล้วก็เอาฟื้นใส่เข้าไปในเตา
แต่คงหัวขม่ำแล้วก็พลัดตกลงไปในปล่องไฟ
เพราะว่ามีอาการเมาด้วยเนื่องจากสามีชอบดื่มเหล้า
พอมันตกลงไปแล้วเนี่ย ประกอบกับความเมาก็เลย

ถูกไฟไหม้สำลักควันจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากอุบัติเหตุ

รวมถึงจุดที่เกิดเหตุตรวจสอบดูแล้วนะ

ดังนั้นจึงส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ